ทั้งเรื่องเกี่ยวกับโรคที่เกิดขึ้นกับหมู
เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหมูนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันพระสบดีที่ผ่านมานะครับ
เรือขนส่งสินค้าสัญชาติกัมพูชา

แต่ว่ามีหมูคือหมูเป็นนะนะคุณสองร้อยตัว
เพราะว่าเรือขนส่งสินค้าจะนำหมูไปส่งยังกัมพูชาคุณ
ชื่อของเรือเนี่ยก็คือเจ๊แห้งนะครับ
เจ๊แห้งจะนำหมูสองร้อยตัวขนส่งไปประเทศเวียดนาม

แต่ว่าเป็นเรือขนส่งสินค้าสัญชาติกัมพูชา

พร้อมกับเรือขนส่งสินค้าอีกลำหนึ่งที่บรรทุกหมูมาด้วยหกร้อยตัวเหมือนกัน
ขณะออกจากท่าเรือที่ท่าเรือชะลาไหล
ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด

ปรากฏว่าเรือขนส่งสินค้าสัญชาติกัมพูชาลำนี้
ไปติดโขดหินหน้าทะเลนะครับ
เนื่องจากใต้กงเรือหลงร่องน้ำ

ช่วงเช้าน้ำทะเลมันขึ้นไงคุณ
ทำให้เรือขนส่งสินค้าโดยเฉพาะขนส่งหมูเหล่านี้นะครับ
พลิกคว่ำน้ำทะเลไหลท่วมตัวเรือเลย
แล้วก็หมูที่ถูกขังอยู่ในกรงเนี่ย
จมน้ำตาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัวคุณ

มูลค่าความเสียหายประมาณสองล้านกว่าบาทนี่

ใช่ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการสัญจรทางน้ำเลยนะคะ
ก็ต้องเช็คกันด้วยถึงเรื่องของเส้นทางน้ำ
รวมถึงเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยนะคะ
ส่วนที่ยะโสธรค่ะเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วง
ขนหมูมาชนเสาไฟฟ้าพลิกคว่ำเทกันแบบนี้เหมือนกัน
เกิดเหตุบนถนนวารีราชเดชบริเวณทางโค้งบ้านห้วยแห้ง
อำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธร

สองรายเป็นคนขับกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่นั่งไปด้วย

เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนนะฮะ
ส่วนหมูสิคะนอนตายเกลือเลยค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกนับสิบตัว
มันก็ร้องอูดโอดโอยตามความเจ็บปวดของมัน
สอบสวนคนขับนะคะบอกว่าขับรถขนหมูมาหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
จะไปส่งที่มุกดาหารและจะส่งต่อที่เวียดนาม

ก็เลยทำให้เสียหลักพลิกคว่ำไปชนกับเสาไฟฟ้า
เขาบอกยังเคราะห์ดีนะที่ไม่ไปพุ่งชนบ้านของประชาชนที่อยู่ริมทาง
เรื่องต้นก็เลยติดต่อบริษัทให้นำรถสำรอง
มาขนถ่ายหมูที่เหลือไปต่อ
ส่วนหมูที่ตายจำเป็นก็ต้องขายให้กับชาวบ้านในราคาถูก

คุณผู้ชมดูอีกหมูหนึ่งปิดท้ายกันหน่อยละกันค่ะ

นายอำเภอสหัสขันนายตระกูลหนูนิน
แล้วก็ประสุทธิ์อำเภอสหัสคัน
ก็ต้องพาเจ้าหน้าที่สำนักงานประสุทธิ์
จังหวัดกาลสินไปฉีดยา
ทำลายหมูทั้งคอกเลยคุณผู้ชม สามสิบแปด ตัวที่อยู่ในฟาร์มที่ตำบลสหสคัญนะคะ
ทีนี้ถามว่าอ้าวทำไมต้องฉีดยาให้หมูมันตายเพราะอะไร
มันเป็นโรคค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาไปตรวจพบลูกหมูอายุสองเดือนเนี่ย
มันเป็นโรคระบบสืบพันธุ์แล้วก็ระบบทางเดินหายใจของหมู
ขั้นตอนแรกเนี่ยต้องทำให้หมูมันตายก่อนโอ้โห
พอตายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เคลื่อนย้ายไปฝังกลบ
หลุมลึกสักเมตรหนึ่งแล้วในหลุมน่ะยังต้องเทยาฆ่าเชื้อเนี่ยเห็นไหมคะ
แล้วก็โยนไปโยนไปแบบนี้เรียงกันอยู่ในหลุมแล้วก็ฝังกลบ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปสำรวจหลุมฝังซากหมูที่ตายก่อนหน้าอีกสิบสองตัว
เขาก็ต้องบันทึกเป็นข้อมูลไว้น้ำน้ำที่คุณผู้ชมเห็นราดไปก็เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ
ต้องราดซ้ำไปอีกทีนึง
ทางปศุสัตว์อำเภอสหัสขันธ์บอกว่าตรวจสอบแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมหมูมันถึงติดโรคแบบนี้รู้ไหม
เนื่องมาจากว่าเกษตรกรที่เลี้ยงหมูเนี่ย เป็นเกษตรกรรายใหม่
แล้วยังไม่เคยลงทะเบียนไม่มีประสบการณ์คุณ

ทีนี้หมูมันก็เลยติดโรคแบบนี้

ไม่อยากฉีดยาให้หมูมันตายแบบนี้แล้ว
ก็ต้องไปเร่งทำความเข้าใจกับคนที่จะเลี้ยงหมู
แล้วก็ต้องดำเนินการสอบสวนโรคป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเร่งด่วน
คือคนเราก็เผชิญกับโควิดระบาดใช่ไหม

เรื่องหมูหมูแต่ไม่หมูนะคะก็ต้องดูแลกันไปค่ะ